เขาเดินโซเซ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ตกลงไปในคลองค่ะ เออเออเออ
หัวทิ้มไปเลย เนี่ยค่ะสุนัขก็ตกอกตกใจนะคะ
ภรรยาตามหาหาไม่เจอจนรู้ว่าตกคลองเสียชีวิต
ก็จากภาพนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เดินโซซัดโซเซอยู่ริมถนนตรงเนี้ย โอ้
มีคลองอยู่ข้างหน้าแล้วก็เซพลัดตกลงไปนะ
ตำรวจสภบางตะเถนจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิตที่คลองรางมดตะนอยนะคะ
อยู่ที่ตำบลคลองตาเถนอำเภอสองพี่น้องก็ไปตรวจสอบค่ะนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ จุดเกิดเหตุเนี่ยพบศพของนายสุขุมทับทิมดีอายุ หกสิบสาม ปีนะคะ
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ ไปสอบถามภรรยาคือนางพยงบุญมีอายุ หกสิบ ปีก็เล่าบอกว่า
สามีเนี่ยเป็นคนชอบกินเหล้าค่ะบางครั้งก็อาศัยนอนบ้านญาติหรือบ้านเพื่อน
แต่ปกติก็กลับบ้านค่ะวันนั้นเนี่ยสามีออกจากบ้านไปแล้วก็ยังไม่กลับ
ก็เลยออกตามหาตามบ้านญาติก็ไม่เจอ ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดที่บ้านผู้ใหญ่บ้านครับ
ก็เลยได้เห็นภาพว่าช่วงเย็นของเมื่อวานตอนที่สามีกำลังเดินกลับบ้าน
เดินโซเซแบบที่เราเห็นนี่แหละค่ะแล้วก็พลัดตกลงไปในคลอง
ให้ญาติญาติกับกู้ภัยช่วยกันงมค้นหาก็ไม่เจอนะคะ
เธอบอกว่าจนกระทั่งจุดทูปบอกเจ้าหน้าที่บอกเจ้าที่เจ้าทาง พร้อมเหล้าหนึ่งขวด ครับ
หลังจากนั้นร่างของสามีก็ลอยขึ้นมาค่ะ
เนี่ยค่ะจากภาพจากกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างญาติญาติก็ไม่ติดใจการเสียชีวิตนะคะ